มาดูเรื่องของมาตรการคุมเข้มการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ
ตอนนี้ปลายปีก็จะมีการจัดกิจกรรมเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลคริสต์มาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ประหลัดกระทรวงมหาดไทยคุณชัดชัยพรมเลิศบอกว่า
ก็มีการสั่งการแล้วก็แจ้งไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ

แต่ต้องมีมาตรการสาธารณสุขที่เหมาะสม

เขาบอกว่าต้องมีการคุมเข้มอย่างเคร่งครัดในช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ
หรือว่าการจัดแสดงในสถานที่ที่ไม่ใช่สถานบริการ

แต่ก็ต้องปฏิบัติตามกฎ
เรื่องของการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะ
เรื่องนี้ทำให้ทุกจังหวัดดำเนินการด้วยความละเอียดรอบครอบ

ต่อการดำเนินธุรกิจของภาคเอกชน
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการท่องเที่ยว

นราธิวาสเนี่ยเจ้าหน้าที่กองกำลังสามฝ่าย
จับกลุ่มแรงงานต่างด้าวสัญชาติเวียดนามได้อีกเจ็ดคน
ลักลอบเดินทางมาจากพื้นที่รัฐกะลันตันประเทศมาเลเซีย
ข้ามช่องทางทางธรรมชาติบริเวณบ้านกวารอศิลา
หมู่ที่เจ็ดตำบลปาเสมัติมายังฝั่งไทย

อันนี้ก็เป็นการคุมเข้มเรื่องของชายแดน
ชายแดนภาคใต้นะ ใช่ที่มีการลักลอบเข้ามา
อย่างกรณีที่เมียนมา กัมพูชาก็มีแล้วก็มาเลเซีย
ก็ต้องดูกันทั้งทุกด่านที่ติดชายแดนกัน
ใช่ค่ะแล้วจะบอกว่าทั้งหมดที่ถูกจับกุมได้เนี่ย
ทำงานอยู่ในมาเลเซียนะคะแต่ว่าเนื่องจากทางการมาเลเซียเขาเข้มงวด
ตรวจสถานประกอบการก็เลยทำให้ พากันหลบหนี
ว่าจ้างในหน้าชาวมาเลเซียพาเข้ามาในประเทศไทย
โดยนำขึ้นเรือยนรับจ้างข้ามฟาก
จอดเทียบท่าช่องข้าม ท่าช่องทางตามธรรมชาติฝั่งไทย
แล้วก็พอใกล้เห็นฝั่งทางการไทยเนี่ย
นายหน้าชาวมาเลเซียจะกระโดดน้ำลงจากเรือ
แล้วก็ไหว้เข้าฝั่งกลับประเทศมาเลเซีย
ด้วยความชำนาญในพื้นที่ก็จะสามารถหลบหนีกัน

เจ้าหน้าที่ต้องส่งตัวแรงงานต่างด้าวทั้งหมด

แล้วก็มีการกักตัวดูอาการ สิบสี่ วัน
ก่อนที่จะผลักดันกลับประเทศต่อไป
อันนี้เป็นชายแดนภาคใต้นะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะฮะ
คือวันนี้นะฮะแพทย์อนุญาตให้ผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
รายที่เข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิง

ก็รายที่ลักลอบเข้ามาเดินทางมาจากเมียนมา

แล้วก็ผู้ที่ลักลอบเข้ามาเช่นเดียวกันนะฮะ
แล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ย

ตรวจเชื้อเรียบร้อยแล้วผลเป็นลบนะครับ

แต่ในเรื่องของความผิดนะยังมีอยู่นะคุณนะ

กับคนที่หลบหนีเข้าเมืองมาแบบนี้นะครับ

ตามพรบคนเข้าเมือง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง

หายดีจากอาการโควิด สิบเก้า
แต่เรื่องของข้อกฎหมายยังต้องดำเนินการอยู่นะครับ

มีผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นในบ้านเรา
เก้า รายไม่มีการติดเชื้อในประเทศ
ทั้งเก้ารายเดินทางมาจากต่างประเทศทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นชาวต่างชาติหมดทุกคนนะฮะ